เที่ยวกันต่อค่ะที่กระบี่

อากาศร้อนแบบนี้สถานที่ที่เป็นน้ำเนี่ย

เพราะฉะนั้นแล้วนะคะจะพาไปดูบรรยากาศสระมรกฏ

นี่ก็เป็นภาพที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาตินะคะ
เดินทางไปเที่ยวสระมรกฏภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาประบางคราม
อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะ
ไปกันเยอะทีเดียวเพราะว่าอากาศร้อนนะคะ
ส่วนใหญ่สนใจไปเล่นน้ำบริเวณลำทานทางเข้าสระ
เขาไม่ได้มีเฉพาะสระนะก็มีตั้งแต่ลำทานแบบนี้เลยนะคะ
ตอนเดินเข้าไปก็เป็นป่าสวยงามนะผมเคยไปแล้ว
ใช่ค่ะก็ระยะทาง แปดร้อย เมตร
แล้วก็ลงเล่นน้ำในสระมรกฏที่อยู่ด้านบน
โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภั
อำนวยความสะดวกตามจุดสำคัญที่มีการเล่นน้ำค่ะ
นายวุฒิพงศ์ชูสังราชนะคะ
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาประบางครามบอกว่า
ช่วงหน้าร้อนปีนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าพื้นที่
เพิ่มขึ้นร้อยละสิบนะคะโดยเฉพาะเดือนนี้ค่ะ
เพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอมเด็กก็เยอะนะคะ
นอกจากนี้ก็มีชาวต่างชาติค่ะอย่างชาวจีนที่เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
ก็กลุ่มนักเรียนนักศึกษานี่แหละเดินทางมาเป็นหมู่คณะนะคะ
ช่วงนี้ก็นิยมการท่องเที่ยวแล้วก็มีการรีวิวลงในอินเตอร์เน็ต
ลงลงในเว็บพันทิพย์ต่างนะคะ
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาประบางคราม
จึงได้จัดกำลังคอยอำนวยความสะดวกเป็นระยะก็เพื่อความปลอดภัย
นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่สูงสุดแล้ว

และน้ำสวยมากผมเคยไปเห็นกับตานะ
โอ้โหสีเขียวอมฟ้าอย่างกับมรกฏจริง ๆ นะครับ